ที่แรกเขามองกระจกหลังก็เห็นว่าเออรถแซงเขาซื้อ อืม
ขี่ขี่ประกบเข้ามาแซ่เขาหน่อยนึงเขากับอันก็วี่แป้งหักใส่ต้นไม้ตัดหน้าหนูเลย
หนูก็เลยต้องเบรกพอเบรกปุ๊บมันก็เลยไปหลากหนูลงมา
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่นำมาเตือนภัยยามเช้าแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามค่ะเตือนภัยกันแล้วก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ
ดูสามร้อยหกสิบองศาดูให้ดีว่ามีคนสะกดรอยตามท่านหรือเปล่า
เพราะคุณผู้หญิงคนนี้โดนแล้วนะคะโดนจริงคนร้ายสองคนค่ะเป็นชาย
คือเห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวไปกดเงินในปั๊มน้ำมัน
พอออกจากปั๊มเสร็จปุ๊บสะกดรอยตามเลยค่ะ
สักพักหนึ่งใช้ถุงแป้งปลาเข้าไปที่รถเธอ
จอดเลยเพราะทัศนวิสัยในการมองเห็นมันไม่ดีแล้ว
จอดพอจอดเสร็จปุ๊บค่ะผู้ชายสองคนมาพยายามบุกเข้าจู่โจมเธอเลย
เปิดประตูรถตุ้ยท้องเธอเอาต่อยท้องเธอไปสองครั้ง
ผู้หญิงตัวเล็กอะคุณจุกค่ะผู้ชายรื้อค้น
เอาทรัพย์สินไปได้เงินสดที่กดมาจากตู้ เอ ที เอ็ม หนึ่งหมื่นบาท
มันเอาหายไปเลยค่ะ นี่ไงเป็นเรื่องเตือนภัยเช้าวันนี้นะคะ
ชี้พิกัดนิดหนึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยเกิดในท้องที่
จังหวัดยะโสธรสพคำเขื่อนแก้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดบริเวณทางเข้าหมู่บ้านสว่างตำบลยออำเภอคำเขื่อนแก้ว
จังหวัดเยอะโสธรช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เอง
พอตำรวจได้รับแจ้งลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยค่ะ
ไปพบรถกระบะอิซูซูดีแม็กซีขาวจอดอยู่ที่ริมถนน
ซึ่งหน้ากระจกคุณผู้ชมเห็นนะคะเมื่อสักครู่แป้งฝุ่นเป็นคราบเลยค่ะ
แป้งฝุ่นเป็นคราบพร้อมกับพลาสติกกระจายเต็มรถแบบนี้นะคะ
เป็นพนักงานบริษัทขนส่งพัสดุเอกชนเธอเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะคุณพี่ท่านนี้นะ
เล่าให้ฟังบอกว่าหลังเลิกงานเนี่ยสักประมาณเที่ยง
ก็ขับรถกระบะคันนี้มุ่งหน้ากลับบ้าน

ก่อนจะถึงบ้านแล้วเชียร์อีกห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ
เห็นผู้ชายสองคนสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าแบบเต็มใบ
สะกดรอยตามมาขี่ตามหลังมาด้วยความเร็ว

คนร้ายขับแซงหน้าแล้วจู่คนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายปาถุงแป้ง
เป็นถุงแป้งฝุ่นนะคะเต็มเลยหน้ารถแบบนี้
บอกว่าต้องจอดค่ะเพราะมองไม่เห็นทางข้างหน้า

จอดพอจอดเสร็จปุ๊บคนร้ายบุกเข้ามาเปิดประตูรถ
แล้วกระชากเธอลงจากรถเลยนะ
คนร้ายต่อยไปที่ท้องเธอสองครั้งเธอสุดเลยค่ะเข่าอ่อนเลยค่ะ
ผู้หญิงเจอแบบนี้นะแรงผู้ชายซุดลงไปนอนกับพื้น
จากนั้นคนร้ายก็ลื้อค้นทรัพย์สินในรถ
หนึ่งหมื่นบาทเอาไปแล้วหลบหนีไปได้อย่างลอยนวล
พอวี่แป้งก็ฮักใส่หนีเลยค่ะฮักใส่ต้นไม้ตัดหนาหนูเลย
หนูก็เลยต้องเบรกพอเบรกปุ๊บมันก็เลยไปหลากหนูลงมา
เพราะว่าไม่ได้ปิดกระจก ครับ เนี่ยค่ะแล้วก็เอาหนูไปข้างหลัง

พอหนูล้มปุ๊บมันก็เลยมาซอยกันคน
ผู้หญิงผู้ชาย ทั้งสองบ่ ผู้ชายค่ะ แม่นค่ะ
ถึงแม้ว่าหนีไปได้แต่ตำรวจบอกว่าอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลนะคะ
ตอนนี้พยายามลงพื้นที่ไปหาข่าวไปสอบปากคำคนที่คาดว่าน่าจะเห็นเหตุการณ์
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายน่าจะใช้หลบหนี
แล้วตำรวจบอกว่าคาดการณ์แบบนี้ค่ะ
ว่าคนร้ายน่าจะติดตามสะกดรอยตามผู้เสียหายมาตั้งแต่ในปั๊มที่ไปกดเงินแล้วล่ะ
จากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ประกบแล้วมาก่อเหตุพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
ถ้ากดจำนวนมากเนี่ยเอ๊ะมีใครดูเราอยู่หรือเปล่า
ต้องดูด้วยว่ามีใครสะกดรอยตามเราหรือไม่
อันนี้เป็นภัยสังคมจริงนะคะย้ำอยู่ที่คำเขื่อนแก้ว